ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมิถุนความรักเกณฑ์ความรักไม่ค่อยจะราบรื่นนัก
ถ้ายังโสดคนที่ถูกใจในระยะนี้มักจะไม่ใช่คู่กัน
ตรงกันข้ามจะนำเรื่องยุ่งยากใจมาสู่ท่าน
ถ้าเป็นคู่รักกันอยู่แล้วจะมีเหตุให้เข้าใจผิด
ขอให้ใช้ความใจเย็นในการแก้ปัญหาปรับความเข้าใจ
ถ้ารักกันมานานแล้วชะลอการหาเลิกแต่งงานไว้ก่อน
ถ้าแต่งแล้วให้ระวังการหึงหวงจะก่อปัญหากับชีวิตคู่ของท่าน
สุขภาพอุบัติเหตุมีเกณฑ์เฉียวชน
และอุบัติภัยที่เกิดกับบุคคลอื่นแต่มาส่งผลกระทบต่อตัวท่าน
ซึ่งมักเป็นเหตุที่เลี่ยงไม่ได้ถึงเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ก็ทำให้ท่านหงุดหงิด
ในเรื่องสุขภาพแม้ป่วยเล็กน้อยแต่ท่านก็จะรู้สึกไม่ค่อยอดทน
การเงินเงินเงินทองทองของท่านในช่วงนี้จะมีรายจ่ายเพิ่มทวีขึ้น
แต่รายรับรู้สึกว่าจะคงตัวหรือน้อยลง
เงินที่ควรจะได้รับก็ได้รับช้าท่านที่มีรายได้พิเศษจากการทำงาน
รายได้ก็จะลดวูบลงแต่ก็ยังพอมีเงินเก็บออมไว้บ้างไม่ถึงฝืดนิ่ง
การงานเริ่มก้าวไปข้างหน้าและเริ่มเด่นดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
มีแนวโน้มที่การติดต่อธุรกิจจะเกิดความสำเร็จ
ปัญหาอุปสรรคต่างๆจะคลี่คลายจะเห็นลู่ทางสำเร็จ
จะมีโอกาสสมาคมหรือเดินทางบ่อยขึ้น
กับหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาระยะนี้จะตกลงกันง่ายขึ้น
ควรมีสติในการตัดสินใจ
ปัญหาต่างๆควรปรึกษาหารือผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้
ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์